กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญสำหรับครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดลพบุรี
ว่าจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจะกลับไปต่อชีวิตได้มากน้อยแค่ไหน
กับการซ่อมแซมบ้านที่กำลังจะพังเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัว
เรามาเอาใจช่วยนะครับกับการตอบคำถามไม่ถูกเพียงสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
บอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากที่สุดลุ้นไหมครับ

ยายเป็นยังไงครับเมื่อกี้นอนไปตื่นถึงแล้วเขายังชั่วขึ้นไหม
พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลย

ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกก็คือเรื่อง ปฏิทินครับ
และคำถามในข้อแรกนี้นะครับในเรื่องของปฏิทินมีอยู่ว่า
ในหนึ่งปี มีเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันกี่เดือน

อ้นเลือกตอบตัวเลือกที่สามคือเจ็ดเดือนนะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกไม่ถูก

ในหนึ่งปีเนี่ยนะครับมีเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันทั้งหมดก็คือเจ็ดเดือนด้วยกัน
ข้อแรกไม่พลาดถือว่าโชคดีนำชัยมาแล้วนะครับตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท
เรามาลุ้นต่อกันเลยดีกว่าไหมพร้อมยังครับ

ผมจะเลือกเฉลยคำถามจาก

เอาละครับสำหรับคำถามของเรื่องภูเขามีอยู่ว่า
เขาที่อยู่ตรงหน้าบ้านเปิดประตูออกมาต้องเห็นทุกวัน
รู้ไหมว่าเขาที่อยู่ตรงหน้าบ้านนั้นมีชื่อว่าอะไร

ซึ่งพ่อเอกนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองก็คือ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

ตอนนี้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทครับ
ทางเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นมาลุ้นเงินแสนกันต่อเลยดีกว่าไหม

ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่องต้นมะขามครับ
และคำถามของข้อนี้นะครับ มีอยู่ว่า
ต้นมะขามที่เก็บขายอยู่บ่อยต้นนี้คือพันธุ์อะไร
ข้อหนึ่งค่ะมะขามขี้แมว ซึ่งแม่หนูนะฮะเลือกตอบ
ตัวเลือกที่หนึ่ง มะขามขี้แมว ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

รู้เลยว่าโอกาสที่จะจับเงินแสนนี่มีไหมครับ

ไม่มี เลยค่ะ ไม่มีเลยครับ น้อยมาก

ด้วยความรักแล้วก็สามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ
คือทุกคนมาด้วยพลังบวกจริง

เพราะฉะนั้นมันก็เลยถ่ายทอดออกมาได้นะครับ
แม่ครับตอนนี้สบายแล้วสามข้อ
เงินทุนนะครับตอนนี้ได้รับไปต่อชีวิตนะครับ

มีโอกาสลุ้นหนึ่งล้านนะครับ

ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นต่อกันเลยดีกว่าครับ
ข้อหนึ่งที่เหลือนะครับนั่นก็คือเรื่องศาสนาครับ
และคำถามของเรื่องนี้นะครับในเรื่องศาสนามีอยู่ว่า
ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา
เป็นคุณธรรมสี่ประการสู่ความสำเร็จของหลักธรรมใด

ซึ่งน้องอ้อนเลือกตอบตัวเลือกที่สามคือ